เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
กระดิกนิ้วรอแบบนี้คืออะไรล่ะครับพี่
ไม่เข้ามาอีกอาบน้ำอะไรนานนาน
และคืนนี้บอกว่าจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อุ้ยทำมาไหวเราทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิ
เจอแบบนี้เซ็งเลยสินะเนี่ย

คืนนี้ขอผ่านกันแล้วกันเว้ย
อาบน้ำนอนแบบนี้สงสัยตกซ่วมไปแล้วล่ะมั้งครับ
อ้าวมาแล้ว
ปาติทุกมาเป็นชุดนางแมวยั่วสวาดเลยทีเดียวครับ
โอ้โห อินเนอร์มา

เอาแมวไว้เลี้ยงสักตัวไหมคะ
ดูท่าทางฝั่งสามีเนี่ยคงไม่ชอบแบบนี้ละมั้งครับ

อุ้ยพ่อ ก็แบบเปลี่ยนบรรยาก
สงสัยอยากเปลี่ยนบรรยากาศจริงเล่นจัดเต็มสักขนาดนี้

เอาไงดีวะ คืนนี้ก็ง่วงแล้วด้วย

แบบนี้เนี่ยถ้าปฏิเสธโดนถวนยับแน่เลยล่ะครับ
นี่แม่ไม่รู้เหรอ ว่าเขาห้ามเลี้ยงแมวไว้ในห้องนอน

เลี้ยงแมวในห้องนอนเนี่ย มันส่งผลร้ายต่อชีวิตเลยนะแม่
โอ้โห ถึงขนาดยกเรื่องความเชื่อมาเลยทีเดียว
ไม่ชูฉันก็บอกมาอ้างความเชื่อโบราณไม่เอาโบอะไร
รยาเริ่มหน้าหงิกซะแล้วล่ะครับ

เหรอ เฮ้ย ไม่ต้องมายุ่ง

แน่นอนครับว่าแต่สินแสในห้องนอนเนี่ยห้ามเลี้ยงสัตว์จริงหรือเปล่าล่ะครับ

สำหรับเรื่องการห้ามเลี้ยงสุนัขแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆไว้ในห้องนอน
และจะส่งผลถึงขั้นทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยล่มจมหรือล้มละลาย
การที่เราเลี้ยงสุนัขหรือแมวด้วยความเมตตา
ความเมตตาต่างๆที่เรามีให้สัตว์เนี่ย
เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเขามองเห็น
เขาก็มาช่วยเราโดยที่เราไม่เคยร้องขอเลย
ถ้าท่านสังเกตดีๆ ผู้ที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหรือไปเก็บ สุนัขจรจัดมาเลี้ยง
หลายๆคนจะผ่านพ้นวิกฤตโดยที่คาดไม่ถึงบ่อยๆให้สังเกตดู
ดังนั้นการเลี้ยงสัตว์เลี้ยง
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจะเลี้ยงในห้องนอนหรือนอนบนที่นอน
สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ดูแลสุขภาพ ดูแลความสะอาดทั้งตัวเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรา
เพราะว่าเรื่องสุขอนามัยเป็นสิ่งสำคัญ
ท่านต้องแยกให้ออกนะครับระหว่างฮวงจุ้ยกับสุขอนามัย
สิ่งที่จำเป็นต้องทำก็คือต้องตรวจสอบว่าสุขภาพเขาดีไหม
เขาจะนำพาสิ่งสกปรกขึ้นมาที่นอนหรืออยู่ในห้องนอนแล้วทำให้เราไม่สบายได้ไหม
ดังนั้นการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงภายในห้องนอนหรือภายในบ้านไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆนะครับ
ท่านที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่ก็ให้สบายใจได้ครับ